มาที่เรื่องของอุบัติเหตุกันต่อคุณผู้ชมครับ
พัทธลุงนะฮะคนขับรถฟอร์จูเนอร์หลับใน
ทำให้รถนั้นชนต้นไม้มีผู้บาดเจ็บถึงเก้าคนทีเดียว
รวมทั้งเด็กวัยสองขวบกับสี่ขวบด้วยนะครับ
เจ้าหน้าที่กู้ภัยพัทธลุงเร่งนำผู้บาดเจ็บจำนวนเก้าคนนะครับ

เพราะว่ารถคันนี้จากรถฟอร์จูเนอร์ไปชนกับต้นไม้
อยู่ที่เกาะกลางถนนสายเอเชียฝั่งขาล่อง
ตำบลพนมวังอำเภอควนขนุนที่พัทธลุงครับก็ส่งโรงพยาบาล
จำนวนนี้เป็นเด็กหญิงวัยสี่ขวบกับสองขวบ
ล่าสุดอาการทั้งหมดก็ปลอดภัยแล้วนะครับ
จากการสอบส่วนเบื้องต้นสาเหตุก็เกิดจากคนขับนั้นหลับใน
เนื่องจากว่าขับรถเป็นระยะเวลาทางไกล
กลับจากเยี่ยมญาติที่สุพรรณบุรีเพื่อกลับบ้านที่สงขราครับ
ส่วนที่นครศรีธรรมราชค่ะนายไพรรัฐอินทอง
วัยยี่สิบห้าปีชาวสุราธานี
เป็นเจ้าของร้านขายส่งเบเกอรี่ที่อำเภอถ้ำพันราย

ขับรถไปส่งแฟนสาวที่อำเภอทุ่งสงศ์

ทำเวลาไปทำขนมปังส่งขาย
หลับในรถเสียหลักแล้วก็พุ่งลงข้างทางชนอัดกับต้นไม้

ส่วนร่างของคนขับก็กระเด็นตกจากรถเสียชีวิตในที่เกิดเหตุนะคะ
เจ้าหน้าที่ก็จะสอบสวนหาสาเหตุที่แท้จริงต่อไปค่ะ

มีอุบัติเหตุรถเก๋งชนกับรถจักรยานยนต์
บริเวณถนนคันคลองชลประธานอ่างทองชัยโยสายใน
ตำบลตลาดโกรธอำเภอเมืองอ่างทองค่ะ
ผู้เสียชีวิตเป็นคนขี่รถจักรยานยนต์นะคะ
คือมีรถเก๋งขับแซงกัน
ทีนี้ปรากฏว่าผู้ตายขี่รถจักรยานยนต์สวนมา

ก็เลยถูกชนเสียชีวิตในที่เกิดเหตุทันทีค่ะ

เกิดเหตุรถกระบาดไปชนประสานงากันบนถนนทางหลวง
ชนบทหมายเลขหนึ่งสองเจ็ดสองที่บ้านนาโพ
ตำบลเมืองเก่าอำเภอเมืองสุโขทัย

เจ้าหน้าที่ได้เข้าไปช่วยเหลือนำผู้บาดเจ็บ

หาข้อเท็จจริงต่อไปครับ